ก็เลยได้คุยกับผู้สื่อข่าวด้วยนะครับ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีนะครับ
บอกว่าความสำเร็จในการช่วยเหลือในครั้งนี้
ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือจากทุกคนทุกฝ่ายนะครับ
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
โดยเฉพาะนักดำน้ำจากต่างชาตินะครับ

ถ้ำหลวงมีความแตกต่างจากของต่างประเทศ

ถ้ำนี้จะเป็นทางผ่านของน้ำ
ซึ่งนักดำน้ำต่างชาติยอมรับว่า
ไม่เคยเจอถ้ำไหนมีลักษณะแบบนี้มาก่อน
มีช่องทางที่ยากลำบาก โดยนักดำน้ำชาวต่างชาติได้ชื่นชมนักดำน้ำไทยว่ามีประสิทธิภาพ ส่วนหน่วยซีลของไทยก็มีความเข้มแข็งมาก
พลเอกประยุทธ์บอกว่าได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศ
ทำหนังสือขอบคุณในนามของรัฐบาล
ไปยังผู้นำแต่ละประเทศ

ให้กับแต่ละบุคคลที่มาช่วยเหลือด้วย
จากนี้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศ
ความสะดวกในการเดินทางและการท่องเที่ยว

ไม่ได้ต้องการเรื่องค่าตอบแทนอะไรเลย
นายมนตรียังกล่าวถึงการพบกับนายอีลอนมัส
ก่อตั้งและผู้บริหารบริษัทเทสล่า
ที่เข้ามาสนับสนุนอุปกรณ์การช่วยเหลือว่า
ต้องขอชื่นชมและขอบคุณที่เสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็อยากให้อีรอนมัสเนี่ย
มองว่าไทยเป็นบ้านหลังที่สอง ก็เลยคุยกันที่สนามบินนะจับไม้จับมือพูดคุยทำความเข้าใจทำความรู้จักกันรู้สึกก็ชอบพอกันดี ผมก็
พูดให้ฟังถึงว่าประเทศไทยเรากำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง ในเรื่องของปัญหาตรงนี้เขาก็บอกเขาก็มีเทคโนโลยีของเขา นะซึ่งเขาก็ยอมรับว่า เขาก็ไม่เคยเห็นสถานการณ์ในประเทศไทยนะไม่เคยเห็นถ้ำแบบนี้
เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ

เพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่อื่นอีกด้วย
เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่เขานำมามีประโยชน์ทั้งสิ้นแหละครับ
เมื่อคืนเขาก็เข้าไปดูในสถานที่จริงเข้ามาเขา
เห็นว่าเดินลุยเข้าไปถึงห้องโถงด้วยนะข้างในด้วยนะ
ผมคิดว่าเขาคงเกิดแนวความคิดอีกมากมาย
ที่เขาต้องคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่เขาออกมา

ก็ช่วยกันช่วยประเทศไทยด้วยได้ไหม
ซึ่งคงไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียว
คงต้องคำนึงถึงประเทศอาเซียนด้วย
ซึ่งลักษณะภูมิประเทศมันค่อนข้างจะคล้ายกัน

แล้วเขาบอกว่าผมก็บอกว่าอย่างอื่นก็พร้อมนะ
ประเทศไทยก็พร้อมยินดีที่จะ ให้การสนับสนุน
ในเรื่องของการลงทุนในประเทศของเรา
เนี่ยค่ะแล้วก็คือวันนี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวในโลกโซเชียล
เขาแชร์กันไปว่าโอ้โหช่วยเด็กออกมาจากถ้ำเนี่ย
ใช้ยาสลบนะแล้วก็พาเด็กออกมาเนี่ยนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามเรื่องนี้

ท่านนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่มีการใช้ยาสลบ
ตามที่แชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะทุกคนจะต้องเข้าใจว่าการทำงานในทางการแพทย์
ที่จะทำให้เด็กมีอาการวิตกกังวล

จำเป็นต้องใช้ยาคลายเครียด
ซึ่งเด็กทุกคนมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน
ท่านนายกบอกว่าได้เจอหมูป่าสี่คนแรกที่ออกมาด้วยนะคะ
ซึ่งทุกคนยกมือทักทาย
รับปากกับนายกว่าจะเป็นคนดี
รับปากกับนายกว่าจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติให้ได้ด้วย

ส่วนแนวคิดการทำบุญประเทศนะคะ
ท่านนายกบอกว่าทุกส่วนราชการมีการทำบุญมาโดยตลอด
ส่วนตัวได้กราบศักระพระพรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ศาลหลักเมืองและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม

โดยขอพรให้การทำงานครั้งนี้ประสบผลสำเร็จ
และที่สำคัญคือพระบรมีปกเกล้าปกกระหม่อม

ซึ่งพระองค์ได้ติดตามการทำงานต่าง
และพระราชทานกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ขอบคุณความร่วมมือของทุกฝ่ายเลยนะคะ

โดยเฉพาะชาวบ้านที่บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องไม่อยากรับเงิน
เงินเยียวยาความเสียหายนาข้าวที่ถูกน้ำท่วมเนี่ย
บอกว่ามันเป็นการช่วยชีวิตลูกหลานเอาไว้

มีการพิจารณาชดเชยความเสียหายให้อยู่แล้วนะคะ
ไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท

เป็นไปตามเกณฑ์ของระเบียบกระทรวงการคลัง
รวมถึงจะมีการนำเมล็ดพันธุ์
แจกจ่ายให้กับชาวนาด้วยค่ะ
เรียนเลยนะครับว่าคนที่ทำข้างนอกไม่มีใครสนใจไม่มีใครรู้คือประชาชนชาวบ้านแถวนั้นช่วยกัน มหาศาลทีมอยู่ข้างบนนั้นแบ่งเบี่ยงน้ำต้องให้เขาแผนที่มาให้ดูเขาเบี่ยงน้ำที่ไหลมาเนี่ยไม่ให้ไหลไปในทิศทางที่เข้าไปในที่เข้าไปในตัวภูเขา
ได้เพราะเบี่ยงน้ำออกไปข้างนอก อีกส่วนหนึ่งคือพวกพร่องน้ำคือรู้ว่าน้ำมันตกในภูเขาแล้วเนี่ยเขาก็สูบให้น้ำ
เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยลงเข้าไปในในอุโมงค์หรือในถ้ำที่ว่าเนี่ยครับแล้วก็เป็นส่วนของการสูบน้ำสามส่วนนี้ทำให้เส้นทางที่เข้าไป นักดำน้ำก็ทำงานได้ ทำงานได้ไง
ไม่ต้องดำไปหกชั่วโมง ถามว่าดำไปช่วงแล้วก็มีที่แห้งเขาขึ้นมาเปลี่ยนแท้งได้ นี่ก็เรียนภาพให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้พูดเลยนะครับ

ที่ไม่ถามอะไรที่มันปวดหัว
ชาวบ้านเขาไม่เคยถามว่าเขาจะต้องทานอะไร
เรื่องจริงผมไปมาด้วยตัวเอง
ผมก็ไม่นึกว่าจะมีชาวบ้านเขามาช่วยกันอย่างนั้น

ไม่เคยถามเขาก็ช่วยกัน

ขณะที่นายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

แล้วก็ตั้งชื่อไว้ว่าหมูป่า
เช่นเดียวกับชื่อของนายอธิวราคงมาลัย
ธิวรานี่ก็แปลว่าหมูป่านะครับ

สถานที่พักฟื้นของหมูป่านะฮะ

เป็นความคล้องจองที่แปลกโดยบังเอิญ

สิ่งที่เขาทำก็ได้ย้อนกลับคืนมา
ในการช่วยรักษาพยาบาลให้กับทีมหมูป่าเหมือนกันนะครับ
งบประมาณส่วนหนึ่งก็นำมาจัดซื้อเครื่องมือแพทย์

จากโครงการเก้าคนละเก้านะฮะ